ชื่อของนายธวัชชัยอนุกูลนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบนะครับ
ในพื้นที่หลักๆก็คือในจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะในฝั่งของทะเลอันดามันพังงาภูเก็ต
นอกจากพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้าเป็นพื้นที่ที่สามารถจะสร้างเงินสร้างรายได้จำนวนมหาศาลแล้ว
ในพื้นที่ที่เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเอง ก็ดันมีชื่อของนายธวัชชัยเนี่ยเข้าไปเอี่ยวด้วยเช่นเดียวกัน
หนึ่งในนั้นก็คืออุทยานแห่งชาติสิรินาถครับ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณดาริน หอวัฒนกุลครับ
ป้ายประกาศที่ถูกนำมาติดตั้งไว้บริเวณพื้นที่หาดไม้ง้าว หรือหาดฟรีดอม ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต
เพื่อยืนยันว่าเป็นที่ดินสาธารณสมบัติไม่อนุญาตให้บุคคลใดเข้าครอบครองและไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้
หลังพบการออกเอกสารสิทธิ์โดยมีชื่อของนายธวัชชัยอนุกูลเข้าไปร่วมอยู่ในการกระทำผิดด้วย
คณะอนุกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงการทุจริตที่ดินจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยข้อมูลและหลักฐานว่า
นายธวัชชัย เจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดิน เจ็ด
ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตในขณะนั้น
ได้ร่วมกับพวกใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยทุจริต ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
การขยายผลของพนักงานสอบสวนกองปราบรามพบว่า
นายธวัชชัยได้ร่วมกับนายพานทองนรนอง ออกโฉนดที่ดินปลอมสองแปลง
บนหาดฟรีดอมเลขที่ สี่สองหกห้าศูนย์ และ สี่สอง
ในพื้นที่ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต รวม หกสิบห้า ไร่
ซึ่งการยื่นขอออกโฉนดในครั้งนั้นไม่ได้มีการแจ้งครอบครองตามกฎหมาย
และพื้นที่ดังกล่าวยังอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
เทือกเขานาคเกิด และเป็นภูเขาที่ลาดชันเกินร้อยละสามสิบห้า
ขณะที่ข้อมูลของปปงยังพบด้วยว่า
มีการจ่ายสินบนให้กับเจ้าหน้าที่เข้าข่ายกระทำความผิดตามพรบฟอกเงิน
ทำให้ปปงมีมติอายัดทรัพย์สินคือที่ดินทั้งสองแปลง
รวมมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านบาท ก่อนที่กรมที่ดินจะสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โรงแรมหรูที่สร้างบนพื้นที่เขาสูงชันและถูกทิ้งร้างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่มีการรุกล้ำในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถค่ะ
จากการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า
มีการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบในพื้นที่ของอุทยานแห่งนี้รวมกว่า สี่พัน ไร่
ในจำนวนนี้เป็นการออกของนายธวัชชัยอนุกูลจำนวนเจ็ดไร่
กระบวนการทุจริตยังขยายเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง
โดยเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นายธวัชชัยได้ออกเอกสารสิทธิที่ดิน เจ็ด ไร่
ให้กับนายอนุภาพเวทวณิชสนอง ซึ่งเป็นพื้นที่ของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหาดลายัน
ที่เกิดจากการทับถมของดินจนงอกยื่นไปในทะเล
โดยพบว่ามีการนำสคหนึ่งแปลงที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร
ไปสวมทับหรือสคบินและเพิ่มจำนวนที่ดินจากเดิมสามไร่แปดสิบตารางวา

การออกเอกสารสิทธิ์ของนายธวัชชัย ลงนามในฐานะปฏิบัติราชการแทน
เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต ทั้งทั้งที่ในขณะนั้น
เขายังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดินระดับ เจ็ด
ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายทะเบียนสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งไม่มีอำนาจดำเนินการได้จนนำไปสู่การร้องเรียน
คือตรวจสอบย้อนหลังนี่บางครั้งนี่เราดูแต่เอกสารอย่างเดียวไม่ได้
ต้องสอบสวนพยานบุคคลด้วยประกอบด้วย
คดีพยานบุคคลก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง
เพราะพยานบุคคลนี้ต้องย้อนไปสู่ขณะที่ออกตรวจสอบ
สมมุติว่าคุณธวัชชัยออกไปสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
พยานก็คือพยานในยุคนั้นถูกไหมฮะ
เราซึ่งอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะทำงานยาก
ที่จะต้องไปสืบสาวให้ลึกลงไปในขณะที่ออก

ถ้าคุณธวัชชัยอยู่ในฐานะที่รักษาราชการ
แทนเจ้าพนักงานที่จังหวัดก็มีอำนาจที่จะลงนามในโฉนดได้

คือโดยตำแหน่งจริงๆเนี่ยจะไม่มีอำนาจในการออกเอกสาร

เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนที่จะเสียชีวิตในห้องควบคุม
ท่ามกลางข้อเคลือบแคลงถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ที่ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง
เพราะแม้จะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
แต่ถือเป็นกุญแจสำคัญที่จะขยายไป

ที่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ากระทำร่วมกันเป็นขบวนการ ดาริน หอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี